ต่อกันที่พระเอกดาวรุ่งคนนี้บ้างดีกว่านะคะ

ยังมีภาพหลุดนะตามมาหลอกหลอน

ล่าสุดค่ะมีภาพเซตใหม่เลย
ที่เป็นเพจดังนะคะให้ข้อมูลว่า
คล้ายว่าจะเป็นการปฏิบัติภารกิจฟิชโชของตนเอง
อันนี้ดูจากภาพจะไม่พูดอะไรต่อแล้วนะจ๊ะ

แล้วภาพก็ดูไม่รู้เรื่องแล้วจ้ะตอนนี้จ้ะ
ซึ่งเมื่อสามปีก่อนค่ะ
ตรงเป็นเดอะตอนตรงเป็นเดอะสตาร์นะคะ

งานนี้ค่ะไม่รู้ว่าจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วนะคะ

แคนเซิลงานใหญ่เปิดละครแบบด่วนเลยค่ะ
ปล่อยให้บอสนะคะคุณบอยทะกลเกียรติค่ะ

ผมยังไม่ได้คุยอะไรกับใครเลย น้องได้มีเข้ามาพูดคุย

ดูที่งานดูที่งานแล้วเรามีความสุขกับตัวงาน
เก่าก็อย่าไปโฟกัสละกันนะคะ
กัสผลงานใหม่ดีกว่านะจ๊ะ ใช่แล้วค่ะ